ความพร้อมของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่จะลงป้องกันแชมป์อาเซียนนะครับ
ล่าสุดก็มีการอุ่นเครื่องเกมแรกอย่างเป็นทางการแล้วก็จะมีโปรแกรมอีกสองนัดหลังจากนี้นะครับ
เกมแรกที่จบไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นเอาชนะกรมทางหลวงไปได้ หกต่อศูนย์ ครับ
เป็นการลงทีมเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับขณะเดียวกันสโมสรก็ได้ประโยชน์จากการเล่นกับทีมชาติด้วยครับ
ตกลงเล่นกันครึ่งละสามสิบนาทีซึ่งครึ่งแรกนั้นมีประตูเดียวนะครับ
เป็นของทีมชาติไทยจากนาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์นาทีที่ยี่สิบเก้า
จากนั้นในช่วงครึ่งหลังทีมไทยนั้นได้อีก ห้า ประตูรวดนะครับจากปานัทกิติพานุวงศ์ผู้กันโด่งดัง
แล้วก็มีปัญญารันภูวนาถรวมถึงมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับคนเดียวสองประตู
เป็นลูกที่จุดโทษนะครับในประตูปิดท้ายจบเกมก็ชนะไปได้หกศูนย์
นัดต่อไปจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติลาวนะครับวันพฤหัสนี้ที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก
เกมแรกเจอกับตีมอลวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็เจอกับบรูไนวันที่ ยี่สิบห้า
ส่วนรอบรองครับแข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมรอบชิงวันที่ ยี่สิบเก้า
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกนัดที่ทีมไทยลงแข่งขันครับ